ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยครับจำได้ไหมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งยี่สิบสามมิถุนายน รถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้าไปนะฮะตรงบริเวณพื้นที่วงเวียนหอนาฬิกาถนนแสงชูโต ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งราชบุรี ค่ะ
ไปชนเสาไฟฟ้า นะฮะแบบพุ่งตู้มเลยซัดตู้มเลยนะฮะ เสาไฟฟ้าเนี่ยล้มดึงสายฟงสายไฟมาไฟดับหมดนะครับ คนขับเนี่ย บาดเจ็บไม่ใช่แค่บาดเจ็บจากรถชนอุบัติเหตุในครั้งนี้แต่บาดเจ็บจากการถูกยิงด้วย ถูกยิงไปหนึ่งนัด ในรถเนค่ะ อืมี่ยมากันทั้งหมดห้าคนนะครับคนขับเจ็บแล้วมีคนที่นั่งเบาะหลัง หลัง
คนขับเป็นผู้หญิงเสียชีวิตหนึ่งศพคอหัก เหตุการณ์มันเริ่มต้นอย่างนี้ครับรถกระบะคันนี้นะฮะเขาไปสถานบันเทิงกันมาในคืนวันนั้นแล้วคนขับรถกระบะไปมีเรื่องมีราวคอมเมนต์กับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งในสถานบันเทิง คค่ะ อืม วามจริงในสถานบันเทิงก็เหมือนกับเลิกลากันไปแล้วนะแต่พอขับรถออกมามีจักรยานยนต์ขี่ตามประกบ คนขี่มากัน ค่ะ

ที่ถูกยิงอะค้างอยู่ที่คันเร่งไง เพื่อนพยายามประคองพวงมาลัยยังไงมันก็เอาไม่อยู่แล้วก็เลยฮะเสยเข้าเสาไฟฟ้าเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ ผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสี่นะครับอ่า
ก็มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ วันนี้เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีหน่อยเพราะหลายวันแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
เขาเป็นคนที่ไปช่วยเหลือตอนเกิดเหตุคนแรกเลยถ้าดูจากคลิปในกล้องวงจรปิด
นายอภิชาติบอกว่าวันนั้นเขาก็เพิ่งกลับจากร้องเพลงที่ผับแห่งหนึ่งเหมือนกัน
เขาร้องเพลงอยู่ที่ผับที่นครปฐมแต่มาที่ราชบุรี
มานั่งทานอาหารอยู่ในตลาดบ้านโป่ง
ลอยขึ้นมาแล้วก็มีสายไฟขาดหลุดมากองที่พื้น
ก็เลยบอกให้น้องที่มาด้วยกันหยุดรถ
แล้วเขาก็รีบลงไปช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บอยู่ในรถ
แต่ว่าไม่สามารถช่วยคนที่เสียชีวิตก็คือนางสาว
ชวัญญาหรือว่าน้องเจนไว้ได้เพราะว่าหนักถึงขั้นคอหัก
ตอนแรกเลยนะครับที่เห็นน่าจะ
คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าน่าจะยังไหวอยู่

น่าจะยังไหวอยู่ก็พยายามมองร่างกายน้องเนี่ย
ว่าจะสามารถเอาออกมาได้หรือเปล่า

พอดูจากแล้วน่าจะคงไม่ถึงมือเราแล้วแหละ
คงต้องถึงพี่มูลนิธิแล้วแหละ
นะครับแล้วผมก็เรียกน้อง
น้องน้องน้องตื่นตื่น

น้องตอบรับประมาณหายใจขึ้นขึ้นประมาณสักสามที
ประมาณแบบอึกอึกแล้วก็คือเหมือนรู้สึกตัวครับ
แล้วก็สำลักมาครั้งใหญ่เลย
สำลักแบบใหญ่เลยครับเป็นเลือดพุ่งขึ้นหน้าเลย
แล้วก็ผมก็จับชีพจ
น้อง น้องน่าจะไปแล้วก็ยังช่างใจอยู่ว่าน้องต้องยังอยู่นะรู้สึกว่าถ้ามีโอกาส
น้องเจนหรือว่านางสาวชวัญญาที่เสียชีวิตเนี่ยอายุเพิ่งสิบแปด
แล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องมีศักดิ์เป็นน้องสาวของคนขับรถที่ถูกยิง

นั่งอยู่เบาะหลังหลังคนขับเลยนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปต่อนะครับ
ที่วัดดอนตูมในเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
สถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล นางสาวชวัญญาวัยสิบแปดปีหรือว่าน้องเจนนะครับ
ก็ได้ไปคุยกับคุณแม่ของน้องคุณแม่ชื่อ นางอาภาพรวิชิตเดชาอายุห้าสิบหกปีนะครับ
แม่ยังเสียใจยังทำใจไม่ได้วันนี้ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าน้องเจนเป็นลูกสาวคนเล็กในพี่น้องสามคนเป็นคนง่ายสนุกสนานเฮฮา
เป็นที่รักของพี่น้องแล้วก็เพื่อนเพื่อน ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย
เจนจะอยู่กับแม่ที่ราชบุรีส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะเดินทางไปบ้านที่กาญจนบุรี
บ้านอีกแห่งหนึ่งเพื่อไปดูแลพ่อพ่อเนี่ยตาบอดทั้งสองข้าง
คืนวันเกิดเหตุ นายปฐมพงศ์หรือว่าเคนซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกัน
ขับรถมาจากจังหวัดกาญจนบุรี มารับน้องเจนไปกินข้าวในตลาดบ้านโป่งนะฮะ
ก็รถกระบะคันนั้นนั่นแหละนะครับเธอยังกำชับนายปฐมพงศ์ ที่ถูกยิงอะ
บอกว่าให้ดูแลเจนให้ดีนะอย่ากลับดึกหรือว่าอย่าไปเที่ยวไหนต่อ
กระทั่งมาเช้ามืดนี่แหละ ได้ข่าวร้ายเลยว่ารถที่น้องเจนนั่งไปด้วย
แล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เนื่องจาก คนขับรถถูกคนร้ายไล่ยิง
แบบน้องเราเนี่ยลูกไม่รู้เรื่องอะไรกับพวกพี่เขานะที่ว่ามารับไปกิน

ผู้หญิงอยู่หรือว่าอะไรแบบเนี้ยทำไมมันไม่คิดอยู่อยู่มาไล่มาก็มายิงปั้งปั้งอย่างเงี้ยมัน
ไม่คิดไม่ได้สนใจเลยว่าจะโดนใครก็ช่างอย่างนี้มันมันมันก็เจาะจงจะคือจะ
ทำร้ายให้หมดเลยเลยอะไรแบบเนี้ยยิงมานะให้เขาจับมาให้ได้เถอะ
แต่ว่าไม่อยากจะจับผิดคนจะเอาเป็นคนที่ว่ามันเป็นแพ้
ไม่ได้เออต้องเอาคนที่มันทำลูกเราจริงจริง
มันทำอย่างนี้ถ้าเกิดมึงไม่ยิงคนขับแล้วรถมันจะไปชนไหม
แล้วลูกเราจะจะเสียไหมใช่ป่ะอะไรขอให้จับคนที่ว่ามันมายิงอะ
จับให้ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องมาขอโทษแม่แต่แม่ไม่ยกโทษให้ด้วย
ถึงจะมาขอโทษก็ไม่ต้องไม่ต้องเลยบอกเลยไม่ต้องมาขอโทษ
แล้วก็ไม่ยกโทษให้ด้วยไม่เขาแค้นไงมาทำลูกเราขนาดนี้ไง

นักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับน้องแอมเพื่อนสนิทของน้องเจนผู้เสียชีวิตนะคะ
น้องแอมชื่อว่านางสาวนภศรบัวขาว
ก็ให้ดูข้อความเป็นข้อความที่แชทกันนะคะ
ช่วงเช้าเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ยี่สิบสอง มิถุนายน
น้องเจนเนี่ยส่งข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คของเธอนะคะ
คือพูดในลักษณะที่ว่าถ้าตายจะทำยังไงคือเหมือนเป็นลาง
แอมก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
เพราะว่าน้องเจนเนี่ยชอบแช่งตัวเองว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้ว
อย่างเช่นเมื่อช่วงห้าสัปดาห์ก่อนก็มีการพิมพ์ข้อความไปหา
ลักษณะที่ว่าจะอยู่อีกไม่นานนะเราจะอยู่ไม่ถึงแก่นะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะเนี่ยน้องเขาก็เลยให้ดูข้อความ
แล้วก็คืนวันก่อนเกิดเหตุ น้องเจนทักข้อความชวนแอมไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
แต่น้องแอมบอกว่ารู้สึกไม่อยากไปอะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมก็ไม่รู้ไม่อยากไป
ปกติไม่เคยทิ้งเพื่อนนะปกติไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
แต่คืนก่อนเกิดเหตุไม่อยากไปไม่ไปด้วยไม่รู้อะไรมาโดนใจก็เลยปฏิเสธค่ะ
มารู้ข่าวอีกทีตีห้าค่ะว่าเพื่อนที่ไปนั่งรถกระบะไปด้วยกันเนี่ย
แล้วก็น้องเจนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว อันนี้เป็นภาพที่น้องเจนได้โพสต์ไว้ครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะเสียชีวิต เขาถ่ายรูปกันสามคน มีน้องแอมเพื่อนสนิทด้วย
แล้วก็เอาภาพผู้สูงอายุอีกสามคนที่นั่งมอเตอร์ไซค์เหมือนกันมาอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เปรียบเทียบว่าเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่ใช่ไหมไม่รู้อันนี้เพื่อนโพสต์หรือว่าเจนโพสต์เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่าแอมบอกว่าหลังจากภาพนี้ก็มีการคอมเมนต์คุยกันไง ค่ะ แล้วเจนก็บอกว่า
เราอยู่ไม่ถึงแก่หรอก เนี่ย คือแอมบอกว่าเจนชอบพูดแบบเนี้ย ค่ะ บอกว่ามึงไปเที่ยวกันกูอยากไปอย่างเงี้ย
บอกว่าเป็นเด็กดีวันหนึ่งวันนี้ไม่ออกนะ เขาบอกว่าไม่ออกหรอกูอยากไปเที่ยวประมาณนี้
วันเกิดเหตุเขาไปเที่ยวกับใคร เห็นบอกหนูว่าเป็นพวกพี่ชายอะค่ะ
เขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมึงไม่ไปเดี๋ยวกูไปกับพี่ชายนะประมาณนี้ค่ะ
ทักเฟสมาบอกค่ะ ทักเฟซก่อนก็คือในแชท ใช่ค่ะที่ลงที่ลงเลยค่ะตามนั้น
เขาบอกประมาณเล่าว่ายังไงบ้างแบบว่าถ้าเกิดกูตายทำไงแบบเวลาถ้าเกิดกูตายพกพกรูปกูไปเที่ยวด้วยนะ

มึงนอนทั้งวันแล้วนะเมื่อคืนมึงหนีกูไปเที่ยวเหรอ

พลตำรวจรีอนุภาพศรีนวลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปติดตามเร่งรัดคดีนะครับที่สพบ้านโป่งนะฮะ
โดยบอกว่าขณะนี้ตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาไล่ยิงเขาสองคนจนนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุ

สองคนที่ขี่จักรยานยนต์มานะครับคือนายสุรชัยยางสง่าหรือนายปุ้ย
อีกคนนึงคือนายพิริยะใจซื่อนะฮะตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่
คาดว่าจะจับตัวคนร้ายและปิดคดีได้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดรัชบุรีก็กำชับไปยังภูมิกับการสพบ้านโป่ง
ให้ไปเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ให้มากขึ้น
ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มในจุดเสี่ยง
เพื่อที่จะได้ดูแลความปลอดภัยแล้วก็มีหลักฐานเวลาเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้น
คือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่กลัวที่สุดนะ คือเวลาลูกหลานออกจากบ้านไปกลางคืน
แล้วรู้ข่าวอีกทีเนี่ยบางทีมันทำใจไม่ได้